คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องใหญ่เรื่องนี้โอ้โห
กลายเป็นประเด็นแล้วฮะเกี่ยวกับคุณพิมพิริพาย
แล้วก็บัตรดูบอลแดงเดือด ใช่ค่ะเนี่ย
มันขึ้นแฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะ
เพราะฉะนั้นที่คุณพิมพ์ริพายบอกว่าทุ่ม สี่ร้อย ล้าน
ซื้อบัตรมาสองหมื่นใบแล้วก็มาขายให้ลูกค้าของพิมพ์ริพายในราคาถูกอะ

ไปดูการซ้อมเลยแล้วก็ไปกินข้าวกับแจ็คสันหวัง
เดี๋ยว ลองฟังบางส่วนที่พิ มรี่พายเขาไลฟ์ค่ะ ครับอือฮึครับ

อะไรนี่ครับประตูในเกมนี้ ลีเวอร์มาลีเวอร์มาลีเวอร์ก็เข้าปล่อยให้ครับ
เตียโก้ก็มาทางซ้ายใหม่ เน้นเจาะทางวันบิสก้าเลยครับวัน นี้แล้วดูครับ เตียโก้ ในกรอบ ดีดมาแล้ว ซัดเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจุดพบแล้วเป็นเตียโก้ สวน ทันทีภายในสองนาทีครับ ผม เอาบอลลงจากมือก่อนสวนเลยแมนยูครับแมนยูร้องเพลงเชียร์ครับแมนยูร้องเพลงเชียร์สวนครับ
ฟังนะ สามร้อยห้าสิบ ล้าน บวกอีก ห้าสิบ ล้าน สี่ร้อย ล้าน พิมลี่ให้เพื่อน
เดี๋ยวพิมลี่ จะลดให้เพื่อน จะขาดทุนให้เพื่อน
มากกว่าห้าสิบล้าน

ซึ่งความเป็นจริงแล้วขายได้ถึง สามหมื่น

โอ้ย โอ้ย
พิมจะนำเลขที่ออเดอร์ของเพื่อนที่ซื้อ มาจับฉลากไปทานข้าวกับแจ็คสันหวังหนึ่งมื้อจ้ะ
ทานข้าวกูไม่ได้แกงนะ ไม่ใช่ทานกันแบบว่า ไม่ได้ไม่ได้ทานกันแบบว่านั่งข้าวแล้วก็มองรูปนะไม่ใช่นะ
กินข้าวดินเนอร์กับคุณแจ็คสันหวังมีกูมีเพื่อน แล้วก็มีแจ็คสันนั่งกินข้าว
โอ้โหโปรโม ชั่นอะไรมาดีขนาดนั้นคุณ แล้วคนที่ซื้อไปก่อนหน้านั้นบัตร สองหมื่นห้าพัน บัตร สองหมื่น บัตร หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย โอ้ยอ๋อ
ใช่คือพิมพ์ริพายเนี่ยบัตรสองหมื่นมาขายหมื่นห้าบัตรหมื่นห้ามาขายหมื่น
โอ้โหแล้วคนที่เคยซื้อแบบว่าราคาเต็มไปแล้วล่ะคุณและอีกอย่างหนึ่งโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยเวลาซื้อราคาเต็มไม่ได้มีโปรโมชั่นแบบนั้นนะ
แบบที่พิมพ์ริพายนำเสนอนะไม่ว่าจะอะไรล่ะคุณเข้าไปดูการซ้อม วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
เข้าไปดูการซ้อมของทั้งแดงเดือดและแจ็คสันหวัง ค่ะ
เข้าไปกินข้าวกับแจ็คสันหวัง เดี๋ยวนะกินข้าวเนี่ยหลายๆคนสงสัยไง
ในเมื่อศิลปินเขาไม่ได้รับงานทานข้าว
คือบอกว่าจะได้ทานข้าวกับแจ็คสันหวังแล้วก็นักเตะจากสองทีมด้วย
หลายประเด็นครับประเด็นที่ว่าเอ๊ะคุณพิมพิริพายเนี่ย
ไปเหมาตั๋วเหมาบัตรมาแบบนี้ได้ยังไงเป็นหมื่นใบลงทุนตั้งสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยนะฮะ
มันเป็นไปได้หรือแล้วมันเป็นตัวจริงหรือตัวผี
ประเด็น สาม ประเด็นนะฮะแล้วเอามาขายลดราคาแบบนี้
คิดถึงใจคนที่เคยซื้อไปบ้างหรือเปล่าแล้วเอายังไงดี
กับเรื่องที่จะต้องกินข้าวกับแจ็คสันหวังและนักเตะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เพื่อให้ความกระจ่างชัดนะฮะ
ดังนั้นเราพูดคุยกับคุณวินิตเลิศรัตนาชัย
จำกัดซึ่งเป็นผู้จัดแมทแดงเดือด อยู่ในสายกับเราแล้ว ค่ะ

สวัสดีค่ะ คุณวินิตค่ะ สวัสดีครับ คุณวินิตครับ

คุณวินิตนะผมเห็นทางทางผู้จัดเองก็มีความพยายามในการชี้แจงออกมา
ไม่ว่าจะทางเฟสหรือว่าทางคุณวินิตเองที่ถูกสัมภาษณ์หลายรอบ
คุณวินิตเอาให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งในบัตรรอบแรกที่เราจำหน่ายไปเราจำกัดคนหนึ่งสี่ใบ
เนื่องจากว่าจะทำให้การซื้อทั่วถึงนะครับ

อันนั้นเรียกไปตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพอผ่านมาโคต้าต่างประเทศเหลือผมก็เลย
แล้วเนี่ยการจำหน่ายเนี่ยก็จะจำหน่ายหลายช่องทางครับ
ตรงนั้นนะครับสามารถซื้อมากขึ้น
หรือว่าจะจำหน่ายเป็นแบบ corporate

ตอนนี้ก็มีหลายหลายบริษัทที่ซื้อเข้ามานะครับ ซื้อเข้าหนึ่งล้าน ครับ

สี่ร้อยใบ ก็เหมือนครับว่า
เพียงแต่ว่าเขาซื้อชุดใหญ่ในราคาเต็มนะครับ
ขอยืนยันว่าราคาเต็มไม่ได้มีราคาลดจากผมนะครับเป็นราคา คุณวินิตครับ

ได้ยินนะครับต่อฮะในราคาเต็มพิมรี่พายซื้อมาในราคาเต็มฮะ

กำลังจะเข้าใจเลยนะฮะ

ใครจะมาเหมาซื้อก็โอเค บางเจ้าก็มาเหมาซื้อ สามร้อย ใบ สี่ร้อย ใบ
พิมพ์ริพายมาเหมาซื้อชุดใหญ่ก็ซื้อไปในราคาเต็ม
ไม่ได้มีส่วนลดจากคุณวินิตหรือว่าจากทางด้านของ

แปลว่าอะไรล่ะถ้าเกิดว่าพิมพิพายซื้อราคาเต็ม
แล้วที่พิมพ์ริพายไปลดนี่คือลดในส่วนของพิมพ์ริพายเอง

ถ้าลดเองในส่วนพิมพิพายก็เคลียร์ของเขา ค่ะ
เดี๋ยวถามต่อนะฮะว่าเอ๊ะยังไงนะครับ

แล้วถ้าพิมพ์ริพายไปลดมันจะกระทบต่อบัตรที่ทาง
คือคนที่เขาซื้อบัตรราคาเต็มไปแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
รวมถึงอีกประเด็นนึงที่ดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า
การที่จะไปกินข้าวกับแจ็คสันหวัง

ดิวถือว่ามันเป็นดิวยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะ

คุณวินิตได้ยินชัดเจนนะคะ นี่ครับ

อย่างนี้ครับไม่ได้เป็นดิวส่วนตัวหรืออะไรเลยนะครับ
ซึ่งก็เหมือนกับบริษัทต่างที่ขอซื้อมาเหมือนกัน นะครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะนำไปจำหน่าย
หรือว่าไปทำให้สิทธิพิเศษอะไรต่างก็
ก็ไปทำตามแต่ละคนตามเห็นเหมาะสม

ถูกต้องครับแล้วยิ่งถ้าเผื่อเข้าไปขายราคาเพิ่มขึ้นสิ

แต่ว่าวันนี้เขาไปทำให้ราคามันลดลง
โดยที่เขาก็รับผิดชอบตรงนั้นเอง
เพื่อไปทำโปรโมชั่นกับ ธุรกิจของเขาต่อ

ไม่เหมือนกับที่หนึ่งคนซื้อได้สี่ใบแบบที่ขายตอนแรกถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องฮัวแรก๙๐๐ฟันนี้๔ใบที่ปิดเป็น๔บ๊ายพิกัดเลยอาจจะมีครับ
สี่ใบเนี่ยก็เพื่อจะอะไรครับ เพื่อให้คนสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ป้องกันบัตร
เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับไม่ได้เป็นกฎออกไปค่ะแต่ว่าตอนเนี้ย
บัตรล็อตสุดท้ายที่มาเป็นบัตร corporate มา เป็นบัตรของสโมสรมา อ่าฮะครับ
เราก็จะมีวิธีการจำหน่ายเพื่อเพื่อให้ระบายบัตรเร็วนะครับ
คุณวินิตครับ ครับคุณวินิตเนี่ยฟังโปรโมชั่นจากทางคุณพิมพ์ริพายแล้วใช่ไหมฮะ เร็วแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นเข้าดูซ้อมซ้อมทั้งแดงเดือดซ้อมทั้งแจ็คสันหวันอะไร อย่างนี้ครับ
คือได้ใช่ไหมครับผมเรียนตรงว่าผมไม่ได้ดูเลยครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนมีแต่คนโทรมาแล้วผมก็ไม่ได้มีโซเชียลกับตัวเองนะครับ
ก็พอได้ยินมาปุ๊บก็โอเคต้องอธิบายอะทีนี้มาถึงตัวซ้อม ครับ
นะครับตัวซ้อมเนี่ยเราไม่ได้ขายนะครับผมมีโคต้าอยู่จำนวนนึง
ครับ และหัวโควต้าจำนวนนี้เป็นโควต้าของผมที่ เขาเรียกว่าสมนาคุณให้กับลูกค้ารายใหญ่ด้วยเหมือนกัน
อย่างเช่นคุณบินริพายซื้อบัตรเป็นหลากหลายพันใบเป็นหมื่นใบอย่างนี้
อา ไอ้เราก็ต้องเอ่อเหมือนว่าสมนาคุณเพิ่มเติมให้ ใช่ไหมครับส่วนเขา สมนาคุณ ให้ อา ครับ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
กินข้าวส่วนตัว สิบกว่าคน แบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น พอเขาเป็นเอ่อมาซื้อตั๋วลูกเป็นลูกค้าผมก็ชวนเหมือนกันว่าอ๋อถ้าอย่าง นั้นถ้ามีกินข้าวก็อาจจะชวนมา อ่าสอง ที่นั่งอย่างเงี้ย ส่วนเข้า ค่ะ ครับอืมอ๋อ อ๋อ อะฮะ อะฮะอ๋อ ค่ะ
จะเอาไปชวนเพื่อนใครมาหรือว่าจะจะ ให้กับลูกค้าเข้ามาอันนี้เป็นหน้าที่เขาแล้วอะครับแต่ไม่ได้มีขายนะครับย้ำไม่ได้ขายครับ จะไปจัด ค่ะ ฟังคุณวินิต
งี้ก็เท่ากับ เคลียร์ เคลียร์แล้วนะก็เ ข้าใจคือไม่ได้หมายความว่าอุ๊ยแบบให้มาเป็นร้อยคนมานั่งทานข้าวไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะ ไม่ใช่ครับไม่มี ไม่มีเด็ดขาดเลยครับ ครับครับทีนี้ เคลียร์ นะครับ เคลียร์นะครับ กรุณา ทำความเข้าใจด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความเข้าใจ เออ อ่าฮะ อ๋อ โอเค เคลียร์ฮะคุณวินิตฮะเคลียร์ประเด็นสั้นๆตรงนี้ ฮะ ครับเคลียร์ครับ ครับ ค่ะ
ผิดกันไปใหญ่นะครับและ สำคัญ ย้ำอีกครั้งว่า บัตรซ้อมก็ตามเนี่ย ตอนนี้เราก็มีอีกจำนวนหนึ่งซึ่ง allocate เป็น random ให้กับ ผู้ที่ซื้อบัตรไปในชุดแรกแล้วเนี่ยเออ นะฮะ ครับ ครับ อืม อ๋อ อา ครับ
ให้เข้าไปดูได้ อันนี้ก็จะอยู่ในไทยทิคเก็ตเมเจอร์ว่าราคาไหนดูได้ฟรี ราคาไหน

พิมพ์ริพายจัดอะไรก็กันไว้ส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกัน

จะมาดึงส่วนที่ทาง

สัดส่วนที่เหมาะสมและสอดคล้องด้วย

เท่าที่ฟังก็คือเป็นการดิวที่ถูกต้อง
คุณพิมพ์ริพายเหมือนเป็นลูกค้ารายใหญ่แหละ
ดูซ้อมจริงทานข้าวได้จริงไม่ใช่ทานข้าวทิพย์
ส่วนพิมพ์ริพายจะขาดทุนห้าสิบล้านอะไรเป็นเรื่องของเธอ ใช่